นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย
ตอนนี้ไปที่เชียงราย

ภาพวาดเรื่องราวที่จะบันทึกประวัติศาสตร์
ภารกิจในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตถ้ำหลวง
ที่กลุ่มศิลปินเขาร่วมกันวาดภาพ
และเมื่อวานเป็นการวาดหน้าคนหน้าสุดท้ายบนภาพนั้นแหละ

หน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่รับซักผ้าให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน
โอ้โหก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับ
ที่ทำหน้าที่ในภารกิจครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้บริเวณลานกิจกรรมหน้าขัวศิลปะเชียงราย

และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางมาร่วมชมผลงานภาพวาดประวัติศาสตร์
ศิลปินชาวจังหวัดเชียงรายร่วมกันวาดภาพนี้คุณ
นี่เป็นภาพใบหน้าที่ใหญ่ที่สุดก็คือใบหน้าของนาวาตรีสมานนะครับ
แล้วก็อีกหลายบุคคลนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพบสอรนายนรงศักดิ์

ไม่ว่าจะเป็นทีมดำน้ำจากไทยและต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ทีมช่วยเหลือทุกคนแพทย์พยาบาล

นี่แหละฮะเมื่อวานวาดหน้าสุดท้าย
ก็คือหน้าของผู้หญิงที่มารับซักผ้า

คุณผู้ชมครับซึ่งเมื่อวานคนที่เข้าไปชมนะ

ดีจังเลยได้เรียนรู้และได้รับทราบประวัติศาสตร์
ครั้งนี้ประวัติศาสตร์จะถูกบันทึกไว้
ในภาพวาดและก็ในใจของพวกเขาเสมอนะครับ
เราเป็นคนเชียงรายแล้วเราก็มีความภาคภูมิใจ
ที่เราแบบ อยู่ในจังหวัดของเราแล้วก็ช่วยเหลือน้องออกมา
แล้วเราไม่เห็นภาพประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกไว้อย่างนี้ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราแบบตื้นตัน

มันเก็บเป็นความทรงจำของเราตลอดไป
เงี้ยค่ะ พอเราได้มาดูแล้วเออมันมีความสมจริงและมีความเหมือนมากน้อยแค่ไหน
มันมีความรู้สึกเหมือน แล้วมันเหมือนแบบจริงๆอะ
เป็นภาพจริงเลยอะค่ะแล้วก็ทำให้เรา นึกถึงเขาจริง
บุคคลในภาพทุกคนทุกคนในประเทศไทยนี่ก็ต้องนึกถึงเขาอะค่ะ

ก็คืออาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญนะครับ

แล้วก็เป็นผู้ที่ออกแบบสาราที่ตั้งอนุสวรีจ่าแซม
ซึ่งสารานี้ก็จะนำภาพวาดตรงนี้แหละครับ

แล้วก็เป็นภาพวาดมิตรภาพไร้พรมแดน
เมื่อวานนี้อาจารย์เดินทางมาที่ขัวศิลปะเชียงรายด้วยนะครับ
แล้วก็เปิดเผยว่าในส่วนของการออกแบบสารานั้นเสร็จสิ้นแล้ว
เป็นสาราเปิดโล่งแบบนี้นะครับ
โดยสไตล์การออกแบบจะเป็นลักษณะอาคารล้านนาประยุกต์
สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมธรรมชาติโดยรอบ
ไปที่การใช้ไม้เก่าเนื้อแข็งเป็นวัสดุหลัก
พร้อมเปิดเผยนะครับว่าจะเร่งจัดสร้างทันที
เพราะขณะนี้ได้รับอนุญาตจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วครับ
การทำด้วยไม้นี่คือ เคารพท้องถิ่นเคารพสถานที่
เคารพสิ่งแวดล้อมที่รอบข้างมันเป็นธรรมชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด เท่าที่จะทำได้

ความกว้างสิบ ยาวยี่สิบ เป็นศาลา
ที่จะ วางตั้งอนุสาวรีย์ของ คุณแซมใช่ไหมฮะจ่าแซม
แล้วก็ภาพเขียนที่ศิลปินเขียนนะครับทั้งวันทั้งคืนตรงนี้นะ
เอาจะไปเอาไปใส่ในศาลา
ศาลาก็จะมี ห้องน้ำสักยี่สิบห้องให้มันสะดวกสบายพอสมควร
ศาลากว้างนะครับกว้างมากเลยครับ
แล้วก็จะมีสองซด คล้ายๆของทางเหนือนะครับ
มีสองซดเพื่อที่จะระบายลม
อารมณ์เราอยากจะให้มันเป็นอารมณ์ที่ กลมกลืน
อาจจะมีความเศร้านิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องผจญภัย
แล้วก็เรื่องการต่อสู้เนาะ
เป็นเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ยนะ
เราจะไม่ให้มันจะไม่ให้มันโดดเกินไป
สำหรับการจัดสร้างสาราแสดงงานศิลปะและอนุสาวรีจ่าแซมนะครับ
อาจารย์สมลักษณ์คาดว่าจะสามารถเริ่มจัดสร้างได้

จะใช้เวลาในการจัดสร้างร่วม สี่ เดือนจึงจะแล้วเสร็จนะครับ
ส่วนภาพวาดมิตรภาพไร้พรมแดน
ขณะนี้ผลงานเสร็จสิ้นร้อยละแปดสิบห้านะครับ
แล้วก็คาดว่าอีกไม่กี่วันนี้
ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับภาพภาพนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับในการจัดสร้างสิ่งต่าง
ที่หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็จะแบ่งเป็น๓ส่วนนะคุณ
ที่เป็นลักษณะของการใส่ชุดดำน้ำ
และก้าวขาเดินเข้าไปในถ้ำคือหันหน้าไปทางถ้ำ
แล้วก็ตรงเนินนะครับเนินที่นวตรีสมานยืนอยู่
ก็จะมีหมูป่า สิบสาม ตัวนะครับนั่นคือส่วนของอนุสาวรี
อีกส่วนหนึ่งที่จะอยู่ด้านหลังอนุสาวรีก็คือนี่แหละครับ
สาลาสาลาลานโล่งนะครับ
ซึ่งจะเป็นสาราที่มีภาพวาดของศิลปิน
แล้วก็เป็นภาพวาดบันทึกประวัติศาสตร์ของภารกิจในครั้งนี้

และอีกส่วนหนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ครับพิพิธภัณฑ์ก็จะอยู่ตรงศูนย์อำนวยการของวรรณอุทยาน
นั่นก็คือส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่จะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือในภารกิจครั้งนี้
ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์และก็ภารกิจระดับโลกในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้ภาพวาดเสร็จแล้วสาลาออกแบบเสร็จแล้ว
อนุสาวรีออกแบบเสร็จแล้วปั้นต้นแบบเสร็จแล้ว
พิพิธภัณฑ์ก็กำลังวางแบบแล้วก็ขออุปกรณ์ต่างจากหน่วยงานต่างอยู่
อย่างอนุสาวรีย์เนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนในการที่จะลงมือสร้างต่างๆเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอดใจรอกันเพราะว่าเชื่อว่าจุดนี้ที่บริเวณถ้ำหลวง
จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเชียงรายเลยนะ
ที่ใครไปใครมาก็อยากไปท่องเที่ยวที่นี่